ฮอสเตจอยู่กำลังทำงานอยู่ดีปรากฏว่าพบรอยช้ำตามตัว
เชอรี่ก็ตกใจค่ะคือช้ำเหมือนโดนตีอะ

คือพี่นิ้งอายุ สี่สิบหก ปีแล้วก็คือเป็นแอร์ประมาณ สิบ กว่าปี
แอร์ฮอสเตจนะคะก็อยู่แต่งงานแล้วกับพี่ใหญ่นะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยไปรักษาตัวตั้งแต่วันที่สิบห้าเนี่ยดูเป็นแผลน่ากลัวนะ
คือไม่ได้ล้มไม่ได้โดนตีนะคุณผู้ชม
แต่อยู่ดีร่างกายมันเป็นแบบนี้นะคะ
ก็เบื้องต้นค่ะก็ย้ายไปอยู่สิริราชนะคะ
แล้วก็คือเกิดจากอาการไขกระดูกไม่สามารถสร้างเกร็ดเลือดขึ้นมาได้
คือปกติเนี่ยจะอยู่ในระดับที่แสน
แต่เกร็ดเลือดของพี่นิ้งเนี่ยเหลือแค่หกพันคุณผู้ชม
ทำให้วูบง่ายนะคะและตอนนี้น้ำหนักลดไปหลายกิโลค่ะ
ก็ทางบันเทิงไทยรัฐก็สอบถามนะคะทางญาติก็คือพี่หนุ่ม
น้องชายค่ะก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ให้สามารถรายละเอียดอะไรได้
รอแถลงทีเดียวนะคะคิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นี้ค่ะ
ซึ่งพี่นิ้งนะคะย้อนกลับไปโอ้โหเมื่อหลายสิบปีก่อนดังมาก
เล่นละครมาทุกเรื่องนะคะแล้วก็เป็นคู่ขวัญกับพระเอกดังหลายคนค่ะ

โหเรื่องนี้ก็ดังมากนะคุณผู้ชมค่ะพี่หนุ่มสมัยก่อนเนี่ยก็น่าแบ๊วเหลือเกิน
หรือว่าจะเป็นคู่ขวัญสมัยก่อนแล้วก็เป็นแฟนกันจริงสมัยนั้นนะคะ
นี่พูดพิษวาสนะคะก็ตอนนี้กลับมาออนแอร์ทางช่องวันอยู่นะคะ
ก็ถือว่าดังมากจริงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งกุลสตรีด้วยละกันค่ะ
อืมขอให้หายไว แปลกเยอะนะคะก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย
บางทีมาจากน้ำบ้างอากาศบ้างหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จะต้องระวังอะไรตรงไหนก่อนนะ
เอาเป็นว่าใส่ใจดูแลสุขภาพดีที่สุดนะคะ